ถ้าใครสะดวกไปสุพรรณบุรีจะพาไปที่วัดเถนพลายจ้าเพราะว่าที่นี่นะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราไปขอโชคขอลาภกันเยอะเลยค่ะ
อย่าได้พลาดเลยทีเดียวที่วัดเถนพลายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันเนี่ยนะคะ ครับ
มีประชาชนจากทั่วสารทิศนี่ค่ะมาขอพรหลวงพ่อห้าพี่น้อง
ที่อยู่ในอุโบสถจตุรมุขนะซึ่งที่นี่เป็นอุโบสถหลังแรกของสุพรรณบุรี

นอกจากนี้นะสิ่งที่ต้องทำคือนี่ปิดทองค่ะ
ปิดทองที่ยอดเจดีสำริดเก่าแก่อายุกว่าสามร้อยปี
นาดใหญ่ โอ้โห อ๋อ เขามีความเชื่อยังไงครับ

มีชื่อด้วยนะว่าเท้าโชคดีและเท้าปลดหนี้

ซึ่งเป็นเท้าที่เรียกว่ามีลักษณะรูปแบบปางที่ไม่เหมือนใครเหมือนกัน

ว่ากันว่าเป็นแบบองค์เดียวในประเทศไทยนะคะ
แล้วการทำพิธีก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์

ในส่วนของการบวงสวงก็จะมีเครื่องถวายอย่างเช่น
หัวหมูเป็ดไก่อาหารคาวหวานอย่างละเก้าชนิด
เป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเถนพลายนี่แหละ
ก็เชื่อกันนะคะว่าการที่ได้มากราบไหว้ท้าเวสวันเนี่ย
จะช่วยให้ประสบความสำเร็จนะ
เอาชนะศัตรูหมู่มารได้มีกำลังใจดีมีกำลังกายเข้มแข็ง

แล้วก็สุดท้ายนะคะสุดท้ายของการประกอบพิธีเนี่ยนะคะก็จะมีการจุดประทัดแก้บนแล้วก็จุดทูปเสียงทาย
สุดท้ายสิ่งที่เขาได้มาแล้วเอาไปเสี่ยงทายคืออะไรจับตาดูเอาเอง เอาดูดู อยากดู

นี่ดึงให้ตึง นี่นี่ดึงให้ตึง ซูมได้ไหมซูม

รรณ แล้วสู้เออ โอ้เหรอ

แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้รู้กัน เออเอาเอาเอาดูกันไปเลือกกันตาม อัธยาศัย แล้วกัน ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ เห็นไหมหลายคนนะ ก็จะมีทิศทางการตึง ไม่ใช่ดึงนะตึงจะตึงไปทางนั้นจะตึงไปทาง นี้ จะตึงอัพอัพจะตึงดาวดาว ก็ ว่ากันไปก็ไม่กล้าพูดไทย พอดี ตึง ใช่ อ่า เนี่ย คุณพูด คุณพูดภาษาอังกฤษเยอะอะวันเนี้ย
จับจ้องอยู่ อ๋องั้นก็ผ่านไปนะเพื่อความปลอดภัยของเรา